เรื่องการเมืองกันสักหน่อยวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งนะครับ
สุดารัฐชัดชาติอวยเป็นนายกมาร์คยกทีมบุกเหนือวันนอร์
โผล่เข้ากรุงรวมถึงความเคลื่อนไหวของกรกต.
หลังจากที่มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับวิธีการหาเสียงอิเล็กทรอนิกส์
และการติดป้ายหาเสียงจุดไหนบ้าง

เรื่องนี้พันธบรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.
ได้พูดถึงนะครับว่าขณะนี้ได้รับรายงานว่า
มีว่าที่ผู้สมัครแบบแบ่งเขตหลายคน
รวมทั้งพักการเมืองทยอยแจ้งวิธีการรายละเอียดช่องทาง
ระยะเวลาการหาเสียงเลือกตั้งกับทางจังหวัดแล้ว
แม้ว่ายังไม่มีการเปิดรับสมัครยังไม่มีหมายเลข

เท่าที่ทราบคือมีจำนวนมากพอสมควร

ส่วนเรื่องของสถานที่ติดป้ายประกาศ
โฆษณาหาเสียงเลือกตั้งสส

แล้วก็ถึงจะรู้ว่าจะติดป้ายหาเสียงกัน
ณจุดใดได้บ้างนะครับ

เผยผลสำรวจอนาคตประเทศไทยของคนวัยทำงาน

ควรเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรี
พบว่าทั้งคุณหญิงสุดารัฐและนายชัดชาติ

คือร้อยละห้าสิบเอ็ดนะครับ
คุณหญิงสุดารัฐนะฮะได้ประมาณนี้
ร้อยละ ห้าสิบจุดห้า นะครับแล้วก็นายชัชชาติเนี่ยลดลง
ลดหย่อนลงมาหน่อย สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับไม่แตกต่างกันนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

แล้วก็นายชัดชาติสิทธิพันธ์คณะทำงานด้านเศรษฐกิจ
ใช้ช่วงเวลาวันหยุดไปกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคุณ
ไปสวนลุมใช่ไหม ไปสวนลุมพินี
แหล่งที่นายชัชชาติเคยวิ่งเป็นประจำแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่รู้กล้าวิ่งหรือเปล่า
กลัวฝุ่นนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหจับมือกันหนุ่งหนิงเลยนะครับ
แล้วก็มีการถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วทั้งคุณหญิงสุดารัฐนายชัดชาติเนี่ย
มีแคนดิเดตจะเป็นนายกรัฐมนตรีใครเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรยังไง
แล้วก็มีความขัดแย้งกันหรือเปล่าไม่ถูกใจกันหรือเปล่า
นายชัดชาติตอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีครับผมว่าแล้วก็ไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองผมว่ามันเป็นทีมสามคน

นี่เสนอกันเองอยู่เนี่ย เห็นไหม
จับมือหนุ่งหนิงเลยนะครับด้านของพรรคประชาธิปัตย์นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เมื่อวานไปเชียงใหม่นะครับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอภาคเหนือ
จังหวัดไปถิ่นเสื้อแดงเขาบอกอย่างนี้นะฮะ

แต่ก็บอกว่าจะให้เชียงใหม่เป็นมหานครแห่งวัฒนธรรมนะครับ
เข้ามาแล้วจ้า ถึงเวลาแล้วที่จะเอาระบบจัดจังหวัดจัดการตนเอง
เลือกผู้ว่าทุกจังหวัด ให้ผู้ว่าเป็นคนของเราทำงานให้เรา ส่วนเมื่อวานนี้นายวัน
นะฮะนายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
พร้อมด้วยแก่นำพักนะครับเปิดเวทีปราศัยครั้งแรก

พักนี้ไม่ใช่พักของคนภาคใต้หรือมุสลิมเท่านั้น
แต่เป็นพักของคนไทยทั่วประเทศทุกศาสนา

แต่ว่าจะส่งผู้สมัครลงอีสานเยอะมากที่สุดคือ แปดสิบเจ็ด เขต
รองลงมาภาคใต้ ห้าสิบ เขต ภาคเหนือ ยี่สิบแปด เขต ภาคกลาง ยี่สิบสาม เขต

รวมส่งผู้สมัครของพักประชาชาติ สองร้อยสิบหก เขตนะครับ
ส่วนเรื่องของการจับตามองการลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรี
วันนี้จะลงพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรี
ฝากฝั่งการเมืองเขามองว่าจะลงไป
และจะมีประเด็นเรื่องของการหาเสียง